หลังจากที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ตามหาหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นลูกจ้างของคลินิกเสริมความงามที่หายตัวจากห้องพักย่านบางแคร์ไปนะครับ
หลังจากนั้นเพียงแค่สองวันก็มีคนพบศพผู้หญิงคนนี้อยู่ในคลองซึ่งไม่ห่างจากที่พักมากนัก
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายจมน้ำขาดอากาศหายใจนะครับ
แต่ว่าญาติไม่ปักใจเชื่อโดยไม่เชื่อว่าจะฆ่าตัวตาย

ครอบครัวนำภาพของนางสาวอมิตาทองสมบัติหรือน้องแตงวางไว้กลางบ้าน
เพื่อให้ทุกคนรำลึกถึงหลังเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพ
ทับทิมทองสมบัติน้องสาวได้พูดคุยกับพี่สาวก่อนเสียชีวิต
กล่องข้อความเฟซบุ๊ควันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งไม่มีท่าทีจะเกิดเหตุร้าย
ครั้งสุดท้ายคุยกันราว สิบหกนาฬิกาเศษ
พอวันรุ่งขึ้นก็โทรศัพท์ไปหาพี่สาวอีกรอบไม่มีคนรับสาย
ครอบครัวจึงกังวลเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นไปดูที่ห้องพัก

เมื่อเปิดเข้าไปดูของใช้ในห้องอยู่ในสภาพปกติ
และโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ถูกทิ้งไว้
อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาแชทกับหนู

หาเธอ พร้อมระบุข้อมูลว่า
เธอหายจากห้องพักในซอยเพชรเกษม แปดสิบสี่
ตั้งแต่ค่ำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
เสื้อสีดำกางเกงขายาวสีอ่อน
สองวันต่อมาชาวบ้านพบศพหญิงสาวในคลองบางจาก

ญาติยืนยันว่าผู้เคาะร้ายคือน้องแตง

ตำรวจระบุสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้น

ผู้เป็นแม่ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะฆ่าตัวตายตามที่
วจระบุ เพราะจากการจำลองเหตุการณ์ แกะรอยกล้องวงจรปิด จนจุดสุดท้ายที่พบน้องแตง
คือหน้าแคมป์พักคนงานก่อสร้าง
ห่างจากหอพักประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
อีกทั้งยังไม่มีมูลเหตุจูงใจให้เธอคิดสั้น การทำงานก็ราบ
ไม่ขัดสนเรื่องเงิน รวมทั้งไม่มีปัญหาเรื่องความรัก
ตำรวจเพิ่นสิสรุปเนาะว่าน้องนี่สิกระโดดน้ำตายเอง แม่นี่บ่เชื่อเพราะว่าแม่เลี้ยงลูก
มาสิบ่เคยมีปัญหาอิหยังกับลูกจักเที่ยลูกก็บ่เคยสิ
มีปัญหาหยังมาบอกให้แม่ฟังจักเทียก็เลยบ่คิดว่าลูกนี่สิ
จนว่าบ่เชื่อว่าลูกเจ้าของสิต้องไปฆ่าตัวตายเอง
ความสูญเสียครั้งนี้ครอบครัวยังติดใจ
จึงออกมาเรียกร้องขอให้เจ้าหน้าที่เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ประกอบผลการชันสูตรพลิกศพ
เพื่อค้นหาข้อเท็จจริงทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน